กันทั้งนั้นเลยอะนุ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวนุ๊กแต่นุ๊กไม่ได้
เป็นคุณ แม่ ไม่เป็น คุณแม่ แต่หนูก็ยังยังยัง ยังค่ะยังค่ะ ยัง
ใส ใช่ ค่ะ ใช่ แต่ก่อนที่มันจะใสแบบนี้มันก็ต้องมีผ่านสงครามมากันบ้าง

คือทุกอย่างนี่คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งเหยิงมาก
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราดูแลตัวเองมันจะต้องแบบ

แต่คืออยากบอกว่าก่อนที่จะมาเจอข้างหน้านี้นะคะ ก็คงจะเห็นกันอยู่แล้ว
คือท้องลูกคนแรกไงพี่หนุ้ยเราก็จะไม่มีประสบการณ์

บางตัวเขาห้ามไงพวกเลตินเอนะ จริง

แห้งเกลอะกลางริ้วลอยมาเต็ม
คือเปิ้ลปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติไปเลย

เพราะด้วยความที่แบบว่าหน้าก็เป็นลูกครึ่งอยู่แล้ว

ทำให้เปิ้ลเนี่ยแก่ก่อนวัย
แล้วพอยิ่งไม่ดูแลมันก็ยิ่งแก่ๆลงไป เรื่อยๆ เออน่า กลัว
มันทำให้เปิ้ลไม่กล้าออกไปเจอใครเลยแล้วก็
พอเจอเนี่ยก็ต้องแบบโบ๊ะหน้าให้หนา
ใช่จริงก็ไม่รู้จะไปทำยังไง
ทีนี้ไปเจอพี่ปุ๋ยค่ะไปงานวันหนึ่ง

มองเราเหยียดว่าแบบเปิ้ลแกไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหน้าพังขนาดนี้เปิ้ลก็แบบเออพี่ปุ๋ยเปิ้ลไม่กล้าใช้ได้เลย
พี่ปุ๋ยบอกว่างั้นเอานี่ไปลอง อ๋อเขาก็เลยให้ให้ไตรลาจีน่ามาลอง
ใช่เปิ้ลก็แบบตอนนั้นมันก็เสียไม่ได้แล้วอะก็เออ
เอาก็ได้ก็เลยลองใช้ดู อยากบอกว่าคืนแรกเนี่ย
รู้เรื่องเลยนะรู้เรื่องมากคือแบบเฮ้ยตื่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยทำไมหน้าเรามันแบบฉ่ำน้ำอย่างนี้
แล้วก็แบบเออนุ่มเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน แค่คืนแรก
ใช่คืนแรกเลยมันก็เลยเออเออรู้สึกดีก็เลยใช้ต่อไปเรื่อย
จนหมดกระปุกหนึ่ง ดูสิดูสิดูหน้าใสสิ
ใช่ นี่คือหน้าสดนะคะ อยากบอกว่าทุกวันนี้คือหน้าสดแบบว่าอยู่บ้าน
แค่แบบเติมคิ้วอย่างเดียว คืออยากบอกว่าหนึ่งกระปุกเนี่ย
ทำให้เปิ้ลรู้เรื่องเลยว่าริ้วรอยที่เปิ้ลมีใต้ตาเนี่ย
มันแบบจางลงนะคะ แล้วพวกฝ้ากระที่มีตรงแถวเนี้ย
ไม่มีไม่มีแล้วก็คือหายไปเลยแล้วหน้าเราก็นิ่ม
แล้วก็แบบรู้สึกแบบ แต่หน้าใสจริงตอนที่เปิ้ลมาเนอะ
อยากบอกว่าคนที่เจอเปิ้ลตอนเด็ก
ใช่ไปทำอะไรมาแล้วคือหน้าเด็กหน้าใสเลย เอออันนี้ฟังฝั่งพี่เปิ้ล
ฝั่งคุณนุ๊กบ้าง ฝั่งตัวแม่ดีกว่า คือนุ๊กต้องบอกก่อนเลยว่า
นุกเองเนี่ยเป็นคนธรรมดาแล้วก็รักษาฝ้ากรามตลอดชีวิต
อยากให้เห็นรูปนี้ รูปนี้คือตอนอายุ
แล้วเรารักษาฝ้ากระจากการที่จี้กะแต้มกะเป็นกรรมพันธุ์ไงคะ
แล้วก็ลอกกะลอกฝ้าลอกกะ ทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
กลายเป็นว่าผิวมันแบบกร้านแล้วอยากหายใช้สเตียรอยด์
ไม่รู้ว่าครีมรักษาฝ้ากระเนี่ย มันทำให้เราหน้าเราบาง
ยิ่งบางจากกะเป็นฝ้าเป็นปื้นหน้าสดไม่ได้เลย
จนมีโอกาสเจอพี่ปุ๋ยเลยถามว่าพี่ปุ๋ยที่จริงเหรอ

ใช่ค่ะ ดูทีวีด้วยพี่ปุ๋ยด้วยเลยแบบโทรสั่งดีกว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด อืม เออ
นุ๊กบอกเลยว่าสิ่งนี้ก็คือ สิบห้า นาทีผิวฟูได้
เดี๋ยวคุณดูนะคะว่าเป็นเซรั่มแพลงต้นที่มันเข้มข้นมาก
แล้วให้คุณนุ้ยลองปุ๊บ อ๋อรักษาฝ้ากระด้วยนะ

ใช้ได้หมดเลยนะใช้ได้ทั้งหน้า เพราะว่าแก่
ทั้งตัวเลยพูดเลย ค่ะ ตัวเดียวจบจ้า

แล้วลอง ดูนะคะว่ามือสองข้างของเรา ดี
ความแตกต่างคือผิวจะฟูขึ้นมา

แล้วนุ๊กบอกไงว่านุ๊กใช้หนึ่งกระปุกนะคะ

คุณนุ้ยบอกว่าจริงแค่ สิบห้า นาที
สิบห้า นาทีค่ะ คือมีงานวิจัยเลยว่า
ผิวเราเนี่ยจะแบบที่มันยับจะคลายลง

ต้อนรับผิวหน้าใหม่ต้อนรับปีใหม่นะคะ

สองพันเก้าร้อย แต่วันนี้

แล้วบอกว่าขอเซรั่มแพลงต้อนนะคะ

หนึ่งแถมหนึ่งแต่จ่ายในราคาเพียงแค่

เจ็ดนะคะ ของแถมอีกหนึ่งอย่างคือโฟม
เป็นโฟมคอลลาเจน โฟมกระชากเครื่องสำอาง

อันนี้เป็นอายไลเนอร์ พี่ปุ๋ย test กันหน้า

แล้วก็ลิปสติกสีแบบแดงมะเหมี่ยว

เอาเหรอจริงเหรอ คุณคุณคุณคุณคุณเอาเลย

เราเรามีเวลาให้คุณเหลืออีกประมาณแค่หนึ่งนาที

เป็นโฟมคอลลาเจนที่คลีนเครื่องสำอางได้สเต็ปเดียวค่ะ

ใช่ค่ะ รอบดวงตาได้เลยนะคะ

คุณดูนะคะว่า ถ้าอยู่บ้านก็คือล้างออกหมด

ทั้งหมดเนี้ยคือได้เท่าไหร่สามชิ้น สามชิ้น

แล้วก็โฟมอีกหนึ่งขวด สาม ชิ้นนะคะ

พันหก สามชิ้นเคยดูนะ อืม

แล้วบอกว่าขอเซรั่มแพลงก์ตอนนะคะ
จ่าย สองพันเก้าร้อย ให้ สาม ชิ้นเลย

รีบโทรค่ะพี่เปิ้ลฝากไปแล้วกันค่ะ ค่ะ

รีบนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่เถอะ

จริงเพราะว่าตอนนั้นที่เจอเปิ้ลเปิ้ลท้องอยู่
ก็บอกว่าใช้เลย ใช้อยู่จริง นุ้ยก็เลยลองใช้ ใช่เพราะว่า

คือนุ๊กเองจะหลักสี่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้แล้วมันตึงจริง

อ่าเอาไปให้แม่ใช้ด้วย

ขอบคุณค่ะ มาบอกเคล็ดลับหน้าเด็กข้ามปีกัน ใช่

วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พบกับเราได้ใหม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อน สวัสดี